นี้เราก็จะเห็นบรรดาคนที่ไม่พอใจ

ตอนนี้รู้สึกว่ามันไม่ค่อยปกติ
มันมีแต่จะถอยหลังลงคลองหรือเปล่า
แม้กระทั่งเจ้าของโรงพิมพ์ดังบนเกาะสมุยครับ
เขาก็ไม่ไหวแล้ว ขึ้นป้ายแบบนี้เลย อืมบ้านเมืองเป็นแบบนี้ประชาชนที่ทำโรงพิมพ์แบบเราทำอะไรได้บ้าง ขึ้นป้ายด่าไปเลยค่ะ เริ่มจากวันก่อนคุณพ่อเอาประโยคมาให้เลือกนะคะ เพราะอยากแสดง
ไม่ใช่เพราะเป็น voter ก้าวไกล แต่เพราะว่าหลักการที่ผิดเพี้ยนจนมันรับไม่ได้ในตอนนี้
ป้ายเดียวไม่สาแก่ก็สองป้ายไปเลยค่ะ
พอถามพ่อว่าเป็นไงบ้างกับผลงานตัวเอง

ใครมีไอเดียก็แชร์มาหน่อยนะคะว่าเขียนว่าอะไรดี
คุณผู้ชมแ ชร์ กันมาค่ะ เขาขอแบบนี้แล้วอะ เหตุการณ์บ้านเมืองสงบ
สองป้ายไม่พอ คุณพ่อบอกจะเพิ่มอีกสักป้ายเออ

เชิญชวนให้คนมาช่วยกันออกความเห็น

เลือกตั้งเพื่ออะไร ถ้าไม่เห็นหัวประชาชนครับ อืม
นี่ตั้งคำถามกันตัวโตหน้าร้านเลย
ต้นเหตุก็มาจากคุณพ่อเจ้าของร้านนี่แหละที่

กับแนวโน้มที่ทางการเมืองไทยที่ไม่ลงเอยสักที
ไม่มีข้อสรุปสักทีมีท่าทีว่า
จะเอาแต่ถอยหลังลงคลอง
เจ้าของโรงพิมพ์กับลูกสาวก็ร่างไว้หลายข้อความครับ
แล้วก็มองด้วยว่าข้อความที่ขึ้นป้ายไว้แบบนี้
เบาไปหน่อยใคร มีแรงกว่า นี้ส่งเข้ามาประกวดได้ อ่า ในการบ้านเมืองเป็นแบบนี้ประชา
ในจุดยืนที่ชัดเจนของเจ้าของ โรงพิมพ์กับลูกสาวครับมีป้ายด่านะ คะเร
ที่มีหัวใจรักประชาธิปไตยของคุณพ่อ

เลือกตั้งเพื่ออะไรถ้าไม่เห็นหัวประชาชนกับการเมืองน้ำเน่า

หรือผู้ประกอบการทั่วทั้งประเทศไทย

เขาจะได้ตั้งตัวได้จะได้เดินกันได้แต่ตอนนี้